ท่านผู้ชมครับมาดูความเซ็งของหนุ่มโรงงานคนหนึ่งฮะ
จอดรถกระบะเอาไว้ริมถนนในซอยนครหลวง๒๙
ในซอยคลองหลวงยี่สิบเจ็ดนะครับ
ตื่นเช้ามาจะไปทำงานนะครับโอ้โหถูกขโมยล้อแม็กซ์ไป
คือไม่ใช่ล้อเดียว

คือจะให้เขาไม่ต้องขับไปไหนเลยเนอะ
ขโมยแบบสี่ล้อแล้วเอาฐานอะไรมาวางรองให้เขาก็ไม่รู้
มาสอนล้อเดียวก็ไปไหนไม่ได้แล้ว
คือแบบล้อเดียวจะเออมีอะไรอะไรมาใส่ได้นึกออกป่ะ
นี่แสดงว่าพวกมีเวลามาก เอาไปสี่ล้อเลย
เนี่ยฮะ รองเริงไว้ให้เรียบร้อย สงสารดูสิ

แสดงว่าคนร้ายมันมีเวลาเหลือเฟือนะครับ
ทพยหญิงห้าสี่สองศูนย์กรุงเทพมหานครนะฮะ
เจ้าของรถก็คือนายสันติวันคำวันนี้เขาเข่าแทบสุดเลยครับ
ตื่นเช้ามาเจอรถนี่โอ้โหสี่ล้อนี่หายหมดถูกถอดออกหมด
มีท่อนไม้มาหนุนรองแทนล้อเอาไว้ เจ้าของรถจอดรถไว้ริมถนนในซอยคลองหลวง ยี่สิบเจ็ด
คลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ก็จอดตั้งแต่ตีห้าเมื่อวานนี้ ค่ะ ตีห้าของเช้าวันจันทร์
ปรากฏว่าหกโมงเช้าวันนี้คือหกโมงเช้าวันอังคาร
ออกมาจะขับรถไปทำงานพบว่าล้อถูกขโมยไปหมดแล้ว
ขอบสิบแปดนิ้วสีน้ำตาล ได้ใช้ล้อที่ติดรถเนี่ย
ไปเทิร์นมาในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เอาล้อเดิมไปเทิร์นมาจ่ายเพิ่ม
เป็นรูปเนี่ยดาวแบบเนี้ย เราก็ไม่ได้เล่นพวกรถพวกนี้ด้วย
แต่เขาไปเทิร์นมาแหละหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทของสี่เส้นอะนะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพอทราบเรื่องเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยนะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นย่านชุมชนนะมีร้านค้าตั้งแผงขาย
มีรถยนต์จอดอยู่ริมถนนเยอะแยะไปหมดรถยนต์ของผู้เสียหายยังจอดอยู่ที่เดิม
ยังไปไหนไม่ได้อะ ยังไม่มีล้อยังไม่มีล้อ
ก็สภาพล้อเนี่ยถูกถอดออกไปหมดนะครับ
แล้วก็มีรอยแม่แรงยกล้ออยู่ที่พื้นถนนช่วงบริเวณล้อหลังด้วย
แต่ว่าพื้นที่แถวนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดไง อ๋อแล้วไม่มีคนเห็นเลยเหรอคะ
กว่าจะถอดได้ครบสี่ล้อมันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ
มีแม่แรงมาเลยอะมีรอยแม่แรงที่แบบมาวางแล้วก็มายกรถขึ้นแล้วก็ถอดล้ออะ
นายสันติเจ้าของรถที่ถูกถอดล้อแม็กซ์นะครับบอกว่าพักอยู่ที่ห้องเช่าใกล้กับจุดจอดรถ
แต่ที่ห้องเช่าไม่มีที่จอดรถก็ต้องเอารถมาจอดไว้ริมถนนเหมือนกับคนอื่น
ที่ผ่านมาก็จอดรถในจุดต่างใกล้กับที่พักนี่แหละ
ก็จอดตรงนั้นตรงนี้ไปก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
กระทั่งเมื่อวานนี้เอารถมาจอดตรงจุดเกิดเหตุแล้วก็ไปทำงาน
เลิกงานกลับมาก็มาดูรถ ก็พบว่าก็ไม่มีอะไรผิดปกติ
ก็กลับเข้าที่พักเมื่อวานไม่ได้เอารถไปทำงาน
เช้าวันนี้เดินมาที่รถเพราะวันนี้จะขับรถไปทำงาน
พบว่าล้อที่เป็นล้อแม็กซ์ด้วยถูกถอดออกไปจนหมด
ก็รีบโทรหาภรรยาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
ส่วนล้อที่ถูกถอดออกไปเนี่ยเป็นล้อรถแต่ง
คาดว่าคนร้ายที่ขโมยต้องเล็งเอาไว้เล็งว่าอันนี้เห็นแบบนี้อยากได้แบบนี้
รุ่นแบบนี้ถึงมาเอาของเขาแล้วเอาไปครบเลยสี่ล้อนะฮะสี่เส้น
ตรงนี้ครับผมจอดครั้งแรกครับตรงนี้ครั้งแรกเลยครับตรงนี้แต่
แต่ในที่นี้ผมจอดจุดนี้จุดแรกครั้งแรก
แต่ที่อื่นผมก็จอดสับกันจอดครับเพราะว่าเราไม่มีที่จอด
แรกที่ผมเจอก็คือ โดนเขาแล้ว คือโดนขโมยแล้วโดนแล้ว
มาเห็นรถอย่างนี้ก็ตกใจครับผมตกใจพอสมควร

ผมเคยเห็นข่าวแบบนี้ครับแต่ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองครับผม
ผมคิดว่าเขาน่าจะมาจ้องแล้วนะครับ
เพราะว่าก็คือว่ารถผมไม่ได้จอดตรงนี้จุดนี้นะฮะไม่ได้จอดจุดนี้จุดเดียวฮะ
มันไม่ได้แตกต่างจากล้อรถแต่งทั่วไปหรอกครับ
มันเหมือนกันฮะเหมือนกันครับก็คือล้อรุ่นนี้จะเป็นล้อทั่วไปฮะ
แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงมาก คนทั่วไปมีปัญญาซื้อใส่เหมือนกัน
ก็ได้ไปทั้งยางทั้งล้อสี่เส้นอะนะ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราไป
คาดว่าคงไม่ได้ให้กำลังใจอะไรกันมากมาย
เพราะคุณกิติศักดิ์เองก็ลำบากอยู่
คุณกิติศักดิ์ก็ลองไปถามกลุ่มบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในจุดเกิดเหตุนะครับ
ทุ่ม ขณะนั้นช่วงที่ยังเปิดร้านกันอยู่ก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติ
คาดว่าคนร้ายคงอาศัยช่วงกลางดึกเลย
เพราะว่าช่วงนั้นคนจะไม่พลุกพลาดแล้ว
โดยหลังจากที่ข่าวเรื่องล้อรถของผู้เสียหายถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์
แล้วก็นำภาพล้อแม็กซ์ของร้านขายล้อย่านปฐุมธานี

บอกว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนกับของผู้เสียหาย
เอามาโพสต์แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันแบบนี้เลย

นี่เห็นไหมทำไมร้านนี้มันถึงมีเหมือนรถของคุณสันติที่หายไป
ว่าคนขโมยเอามาขายต่อร้านนี้หรือเปล่าแล้วร้านนี้มาขายอีกทีอะไรแบบนี้นะ
ต้องตามไปที่ร้านค่ะ เนี่ยนักข่าวของเราไปนะ ครับ
นายจุมพลหงิมห่วงเจ้าของร้านบอกว่าล้อแม็กซ์ที่เอามาโพสต์ขาย
ไม่ใช่ล้อแม็กซ์ของนายสันติที่ถูกขโมยค่ะ
แต่เป็นล้อแม็กซ์ที่มีลูกค้าเอารถยนต์มาเปลี่ยนล้อแม็กซ์ที่ร้าน
แล้วขายให้กับเขาเมื่อสามวันก่อนถ้าสังเกตดูให้ดี
จะเห็นว่าล้อแม็กซ์ของร้านกับของนายสันติต่างกันนะคะลองดู
ก้านล้ออ่าเขาบอกว่าไม่เท่ากันนะคะ
ฝาปิดดุมล้อลายยางจุกลมก็ต่างกันค่ะ
ก้านล้อที่เป็นแฉกใช่ไหม อ่า ใช่ขนาดไม่เท่า นะคะ
ล้อแม็กของที่ร้านและของนายสันติเป็นล้อแม็กที่กลุ่มแต่งรถเขานิยมกัน อืม
แต่เนี่ยลองดูดีนะเขาบอกขนาดก้านมันไม่เท่า
ลายยางก็ไม่ใช่จุกลมก็ไม่ใช่ ฝาปิดดุมล้อก็ไม่ใช่อย่างนี้นะคะ
แพงเหมือนกันนะก็ราคาตั้งแต่หนึ่งหมื่นบาทจนถึงหกเจ็ดหมื่นอะ
ใช่เนี่ยราคาแพงอะล้อแม็กของนายสันติที่ถูกขโมยไป
ว่าคนร้ายก็น่าจะเอาไปขายในเฟซบุ๊กเหมือนกัน ครับ
เพราะว่าร้านขายแม็กซ์ส่วนใหญ่ไม่รับซื้อแม็กซ์ที่ไม่มีที่มาที่ไปค่ะ อืม
เพราะก็กลัวเหมือนกันว่าจะถูกดำเนินคดีข้อหารับของโจรทางร้านเขาก็กลัว ครับ
เขาไม่รับซื้อสุ่มสี่สุ่มห้า ก็เลยอยากจะฝากบอกถึงชาวเน็ตด้วยว่า อ่า
ถ้าจะเอาภาพล้อแม็กซ์ที่ร้านเขาไปแชร์จนเกิดความเข้าใจผิดร้านก็กลัวว่าจะได้รับผลกระทบ
เพราะลูกค้าที่มาใช้บริการก็อาจจะเกิดความไม่มั่นใจกับทางร้านนะคะ มันมีแค่รูปที่มันโยงกันว่าผมอะ
อยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับล้อที่หายแต่ว่าของผมเนี่ยผมอะได้เทิร์นมาโดยที่เอ่อ
ถูกต้องอยู่แล้วยี่ห้อยางกับ ลายยางนะครับมันใกล้เคียงกันแต่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ
ถ้าดูดีๆก็คือร่องกลางมันจะมีอยู่ไม่เหมือนกันแล้วส่วน รายละเอียดของล้อแม็กด้านใน
ก็จะมีทั้ง ล้อของผมมีฝาปิดตรงกลาง แล้วก็ลักษณะของก้านก็ไม่เหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จุดอื่นอื่นยังมีอีกหลายจุดนะครับ
แต่ว่าจริงผมต้องมีข้อมูลจากล้อลูกค้าที่หายก่อนว่ามันเป็นล้อแนวไหน
แต่เท่าที่ดูครับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ
ล้อลายนี้ถือว่าได้รับความนิยมมากถือว่าขายดีมากครับผม
ซึ่งล้อแนวนี้หนึ่งวันร้านค้าจะต้องขายออกอยู่แล้ว
ปกติไม่ค่อยรับซื้อกันนะครับถ้าเป็นร้านค้าโดยเฉพาะนะครับ
ถ้าเราไม่มีไม่มีหลักฐานที่มาที่ไปทางร้านส่วนใหญ่จะไม่รับซื้อ
แต่มันจะมีเป็นแบบไปขายตามพวกเว็บไซต์หรือว่าเพจต่าง
เฟซบุ๊กก็มีครับผมที่เขามีล้อตัวนี้แล้วมาขายกันอะไรมีครับ
คือก็ต้องยอมรับว่าล้อที่มันเป็นที่นิยมหรือว่าลายพวกนี้
สีสันแบบนี้ลักษณะแบบนี้มันก็มีเยอะแยะไปหมดอะใช่ไหม
คนที่เอาไปโพสต์แล้วก็ไปกล่าวหาเขาเนี่ย
ถ้าไม่มีหลักฐานจริงเนี่ยระวังนะอันนี้ผิดกฎหมายนะ

ในที่ระแวกเกิดเหตุนะฮะว่ามันจะมีภาพลักษณะของคนร้ายต้องสงสัยตรงไหนอะไรยังไงไหม
เพราะตรงจุดตรงนั้นเลยเนี่ยมันไม่มีกล้องวงจรปิด ใช่
แสดงว่าโอ้โหเอาแม่แรงมาแล้วก็คงจะแบบถอดกัน
คนผ่านไปผ่านมาถ้ามีใครเห็นก็อาจจะคิดว่า
เจ้าของรถเองเจ้าของรถเจ้าของรถถอดเองอะไรอย่างเงี้ยอ่า